รถพ่วงสิบแปดล้อพุ่งชนแล้วชนแบบประสานงา
คือหน้าเจอหน้าเลยค่ะกับรถฟอร์จูเนอร์กลางสี่แยกเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกหกคน
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อชิงหนีไปเลยค่ะ
ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจสพเมืองตรังต้องรีบเข้าตรวจสอบ
ที่สี่แยกออตกถนนสายเลี่ยงเมืองตรัง
ผู้เสียชีวิตหนึ่งคนในที่เกิดเหตุก็คือนางยุเหรียญยุมยวงอายุห้าสิบปี
ร่างเนี่ยกระเด็นออกมาจากตัวรถเลยนะคะ
ทะเบียนกไก่คควายสามศูนย์สี่เจ็ดพังงา
สภาพด้านหน้าฝั่งซ้ายคนขับเนี่ยยุบพังเสียหายไปทั้งแถบเลยค่ะ
ข้าวของก็กระจัดกระจายอยู่เกลื่อนถนน
ในรถมีผู้บาดเจ็บติดอยู่หกคนเป็นผู้ใหญ่ห้าคนเด็กอีกหนึ่งคน
ในจำนวนนี้อาการสาหัสถึงสามคนเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำเครื่องตัดทางช่วยเหลือนำร่างออกมา
แล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะส่งไปที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน

มีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อทะเบียน แปดสอง หกแปดเจ็ดสอง สงขลา
ตรวจสอบแล้วเป็นรถที่ใช้บรรทุกแร่ยิบซ้ำของบริษัทสมชายเจริญผลโลจิสติก
เดินทางมาจากท่าเทียบเรือกันตังมุ่งหน้าไปจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
สอบถามนางสาวเพียรธิราบุตรหลังวัย สามสิบห้า ปี
ญาติของผู้ตายบอกว่าเพิ่งกลับจากงานแต่งลูกชายของผู้ตายอะคุณ
งานแต่งจัดอยู่ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ

ส่วนตัวเธอที่เป็นญาติเนี่ยมากับรถเก๋งอีกคันที่ขับตามหลังมีอยู่ทั้งหมดห้าคน

ถูกรถพ่วงสิบแปดล้อชนเข้าอย่างจัง

ตอนแรกคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อหนีหายไปจากที่เกิดเหตุเลยนะคะ
แต่สุดท้ายก็มามอบตัวกับตำรวจ
ทราบชื่อคือนายปรากฏโทธรรมอายุหกสิบสองปีแล้วค่ะ
เขาบอกว่าตรงสี่แยกนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณไฟกระพริบไง
คือพอเป็นสัญญาณไฟกระพริบนั่นหมายถึงว่าคุณต้องดูจังหวะกันเอาเอง
ว่าคุณจะไปหรือคุณจะจอดคุณจะให้เข้าไปหรือคุณจะหยุด

ใช่เขาบอกว่าเขาพยายามเบรกแล้วตอนที่เกิดเหตุ
แต่ว่าด้วยน้ำหนักของรถอะ
เวลารถใหญ่รถพ่วงที่มันบรรทุกของมาหนัก
การจะเบรกได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องเผื่อระยะทางค่อนข้างไกล

เขาบอกเขาพยายามเบรกแล้วมันไม่ทันจริง
ตำรวจสภเมืองตรังก็คุมตัวเข้าไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ซึ่งจุดตรงนี้ชาวบ้านเขาเรียกกันเป็นประจำเลยว่าเนี่ย
สี่แยกร้อยศพอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อย
คือถ้าบ่อยขนาดนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อาจจะต้องไปติดตั้งสัญญาณไฟจราจรสักทีนะคะ